ที่จังหวัดสระบุรีนะคะมีผู้ชายคนหนึ่งเขาไปสัก

มีข้อความว่าตัวเขาเองจะบริจาคร่างกาย
ให้กับโรงพยาบาลหลังจากที่เสียชีวิตแล้วนะคะ
คนที่เห็นเขาชื่นชมแล้วก็ถ่ายรูปไว้
เป็นรอยสักแบบนี้เป็นข้อความยาวเลยนะคะ
มีรอยสักอยู่ที่กลางหลังค่ะข้อความที่เขียนยาวทั้งหมดเนี่ย
ถ้าท่านใดพบร่างกายนี้สิ้นชีวิตไม่มีลมหายใจ
ช่วยเก็บส่งมอบให้กับโรงพยาบาลพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี
หรือสภากาชาติไทย ผมบริจาคดวงตา หัวใจ ตับ ไตปอด
และอวัยวะอื่นเพื่อประโยชน์ต่อเพื่อนมนุษย์ต่อไป
นายสุวรรณนาคสร้อยพร้อมเลขบัตรประจำตัวประชาชน
แถวล่างสุดระบุไว้เรียบร้อย คนที่เห็นภาพนี้เข้ามาอ่าน
นี่อะไรอ๋อเป็นการบริจาคร่างกาย
ชื่นชมแล้วก็แชร์ต่อกันไปนะคะ
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปพบกับนายนพดลนาคยกนาคยศ

บอกเปิดมาสี่ปีแล้วไม่เคยเจอใครศักดิ์แบบนี้มาก่อนเลย
รู้สึกทึ่งมากและแม้ว่าจะเป็นข้อความตัวอักษร
แต่ก็มีความยากอยู่เหมือนกันเพราะต้องใช้ความละเอียด
เพื่อให้ตัวอักษรคมชัดและเป็นแนวเดียวกัน
ศักดิ์ทั้งหมด สาม ชั่วโมงเสร็จเรียบร้อยค่ะ
ขณะที่นายสุวรรณนาคสร้อยหนุ่มเจ้าของรอยสัก
อายุ๓๓ปีเป็นชาวอายุทยา
ให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์กับทีมข่าว

แต่เพราะได้ไปบริจาคอวัยวะไว้ที่โรงพยาบาลพระพุทธบาทสระบุรี
เลยอยากจะศักดิ์ไว้เตือนตัวเองค่ะ

และหากมีเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้นเป็นอะไรไป
เพื่อให้คนที่พบร่างได้จัดการตามข้อความที่ศักดิ์ไว้
ก็คือสิ่งที่ตัวเองประสงค์กับการบริจาคร่างกายค่ะ